เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปฟังคำสารภาพของผัวทมิฬ
ฆ่าเมียตายสยองในกระท่อมพื้นที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ
คนตายนะคะเป็นหญิงสาววัย ยี่สิบ ปีเท่านั้น
เหมือนกับโดนอาวุธปืนยิงทะลุหัวจนตายสลดในกระท่อม
คนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะคือผัวของเธอค่ะ
ตอนแรกได้มีการให้การละล่ำละลักอ้ำอึ้งบอกว่าทำปืนลั่น
แต่สุดท้ายจนมุมต่อพยานหลักฐานให้การรับสารภาพว่ามีการทะเลาะ
มีปากเสียงกับเมียก่อนจะฆ่าเมียตายสลดแบบนี้
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
สามกันยายนตำรวจสภเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิตรวจสอบเหตุฆ่ากันที่กระท่อมกลางนา
บ้านส้มกบตำบลสะพลทองพบร่างนางสาวอริสรารือชาหรือเยียววัยยี่สิบปี
ถูกยิงเจาะขมับตายจมกองเลือดงานนี้พ่อคนตายมั่นใจเป็นฝีมือของนายธวัฒน์แก้วศรี
หรือหลอยลูกเขยวัยสามสิบห้าที่อยู่กินกับลูกสาวได้เพียงสองเดือน
ตำรวจจึงตามไปรวบตัว ทวัดจนมุมตำรวจเดี่ยวนั้น
พร้อมของกลางปืนไทยประดิษฐ์และยาบ้าอีก แปดสิบเจ็ด เม็ดละลำละลักให้การ
ไม่ได้ตั้งใจยิงแต่เป็นการทำปืนลั่นขณะนำปืนออกมาเช็ด
ซึ่งเป็นคำให้การที่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อเลยสักนิดจึงมีการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อมัดมือยิง นางฤทธิ์ผู้เป็นแม่และนางถิตซึ่งเป็นน้า
อยู่ในอาการเสียใจทั้งคู่เปิดใจกับไทยรัฐทีวี
บอกมั่นใจว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ

ขอให้ตำรวจไขความจริงให้ปรากฏ
ทราบดอกเพราะว่าเขาบ่เป็นคนบ้านนี้จ้ะ เพิ่งคบกันได้สองเดือนเลย เขาเพิ่งคบกันเพิ่งอยู่น้ำกันได้สองเดือนน่ะ ประวัติประวัติเขาก็คือถูกจับปืนถูกถูกจับปืนถูกจะคดียาบ้า ถ้าลูกเขยดูอยู่นี่แม่อยากจะบอกอะไรเขาไหมกับเรื่องที่เกิดขึ้น อยากให้เขาว่าความจริง

ว่าเขาได้เห็นลูกสาวเขา
เพราะเหตุใดจังเฮ็ด ถ้าเป็น
เป็นเรื่องอย่างกันยังได้เฮ็ดกันลงแบบนี้

เขาสิเป็นแบบใดเขาสิมีความรู้สึกแบบใด
โบเพื่อนสนิทของเยลบอกก่อนหน้านี้
เยลโทรมาปรึกษาเรื่องสามีอยู่บ่อยๆ
บอกอยากเลิกเพราะทะเลาะกันบ่อย

ที่ไม่เชื่อว่าเป็นเพราะอุบัติเหตุ
ปืนลั่นและอยากให้นายธวัฒน์ตายตกไปตามกัน
ศพของเยลถูกนำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
หัวอกคนเป็นพ่อแม่สลาย
เมื่อเห็นร่างอันไร้วิญญาณของลูกสาว
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
เพราะเมื่อโดนกดดันและจนมุมต่อพยานหลักฐาน
สุดท้ายธวัฒน์ก็ยอมเปิดปากสารภาพ
ว่าตั้งใจยิงเยลหลังเกิดเรื่องทะเลาะกัน
คนแบบนี้ต้องปล่อยให้คุกดัดสันดาล
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน